อ๋อมันเก่าแล้วนะคะกับคุณวุ้นเส้นนะคะ
ตอนนี้ค่ะพี่ชาคริสเป็นคุณพ่อเรียบร้อยแล้วนะคะ

กับภรรยาสาวค่ะนอกวงการคุณแอน

แข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ
แล้วก็ที่เห็นหน้าบานกว่าใคร

เพราะว่าใจเขาอยากมีลูกสุดนะคะ
พร้อมกับเป็นทำหน้าที่นะคะ

ขอให้น้องโพลเป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรง
แล้วก็คุณภรรยาสาวก็ฟื้นตัวไวด้วยแล้วกันนะคะ